คุณผู้ชมคะมีเหตุการณ์หนึ่งค่ะเกิดขึ้นตั้งแต่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะคะ
มาปีครึ่งแล้วแต่ทางครอบครัวของผู้เสียชีวิตบอกว่าคดียังไม่มีความคืบหน้า
เป็นเหตุการณ์ที่วัยรุ่นสองคนนะคะถูกคนร้ายเนี่ยขี่รถจักรยานยนต์มาประกบ
แล้วก็กระหน่ำยิงคนนึงเนี่ยโดนไปโอ้โหเจ็ดแปดนัดนะคะ
แล้วก็เสียชีวิตอยู่กลางถนนที่รังสิตคลองสี่จังหวัดปฐุมธานี
ครอบครัวของวัยรุ่นสองคนที่เสียชีวิตบอกว่าจริงแล้วมีกล้องวงจรปิดนะคะ
ก็สามารถบันทึกเหตุการณ์เอาไว้ได้แต่ทำไมตำรวจยังไม่สามารถจับกลุ่มคนร้ายมาดำเนินคดีได้เลย
ซึ่งทางครอบครัวของวัยรุ่นทั้งสองคนที่เป็นผู้เสียชีวิตเนี่ยเขาก็เดินหน้าร้องขอความเป็นธรรม
ครอบครัวของนายรัฐพลยุทธนาและนายฉัตรบุตรกันทสาสองวัยรุ่นอายุ สิบเจ็ด
ที่ถูกคนร้ายยิงอย่างอุกอาจเสียชีวิตอยู่กลางถนนรังสิตนครนายกจังหวัดปทุมธานี
เมื่อ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เดินทางไปตามความคืบหน้าของคดีค่ะ
ที่กองบัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่งคดีนี้ผ่านมาปีครึ่งแล้วนะคะ
แต่คดียังไม่มีความคืบหน้าวันนี้ทั้งสองครอบครัวเข้าพบ
พลตำรวจโทอำพลบัวรับพรผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่ง
และพลตำรวจตรีธนายุทธวุฒิจำรัฐธรรมรงค์

หลังจากครอบครัวของผู้เสียชีวิตเนี่ยนะคะ
ได้พบกับผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่ง
ท่านก็ออกมาบอกว่าตอนนี้เนี่ย

เร่งรัดติดตามคดีอย่างจริงจัง

คนร้ายก่อเหตุแบบอุกอาจ

คดีที่มันล่าช้ามันไปติดขัดอะไรตรงไหนยังไง

แล้วก็ให้รายงานความคืบหน้าทุกเจ็ดวัน

ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคู่อริต่างสถาบัน
ปะทะซึ่งหน้าเรื่องชู้สาวหรือเรื่องของยาเสพติด
ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่งบอกว่า
ขอให้ครอบครัวของผู้เสียชีวิตทั้งสองครอบครัวมั่นใจ
ว่าไม่ว่าคนร้ายจะเป็นใครก็ไม่สามารถอยู่เหนือกฎหมาย
ก็เรียกชุดทุกชุดมาช่วยกันเอาพยาหลักฐานที่มีอยู่ทั้งเดิม
แล้วก็มาเริ่มต้นเท่าที่จะทำให้เต็มที่
อย่างที่ผมพูดไว้ ก็ขอให้ช่วยว่าเหมือนญาติเราแล้วกัน
เพราะว่าการยิงมันก็โหดร้ายนะเห็นว่าหลายนัดหกนัดเจ็ดนัด
ด้านแม่ของนายรัฐพลคุณแม่มาลียุทธนา
ก็เล่าทั้งน้ำตาเลยค่ะบอกว่าวันนี้สบายใจขึ้น
แล้วก็มีความหวังมากขึ้นว่าตำรวจจะสามารถจับคนร้าย
ฆ่าลูกชายมาลงโทษได้หลังจากที่ลูกชายจากไป
ครอบครัวไม่มีความสุขเลยนะคะทุกคนก็จมอยู่กับความทุกข์
คิดถึงลูกทุกวันคุณแม่เนี่ยบอกว่าหมดหวังถึงขั้น
คิดฆ่าตัวตายตามลูกไปเลยด้วยซ้ำยิ่งคิดถึงวินาที
ลูกร้องขอชีวิตลมหายใจสุดท้ายของลูก
ยังเป็นภาพจำที่ไม่เคยลืมคือตัวนายรัฐพลเนี่ยค่ะ
เหมือนร้องขอชีวิตจากคนร้ายแต่คนร้ายก็ยิงซ้ำ
เสียชีวิตคาที่นะคะแม่บอกว่าไม่ขออโหสิกรรมให้คนร้ายเด็ดขาด
แม่ก็จะถามเขานั่นแหละว่าเขาทำน้องทำไม
อย่างน้อยถ้าน้องทำอะไรเขาแค่เขายิงที่หัวเข่าน้อง
แม่ก็ต้องเลี้ยงลูกพิการไปตลอดชีวิต เขาก็น่าจะสะสมแล้ว
แต่เขาแบบอุกอาจถึงขนาดต้องกลับมาแล้วก็มาเจาะไปครั้ง
แล้วก็เจาะหัว คือแบบ ลูกเราเหมือนหมา
ตายข้างถนนเหมือนหมา แม่เห็นภาพนั้นทุก
วัน แต่วันนี้ดีขึ้นแล้วใช่ไหมคะคุณแม่ รู้สึก
ได้คำตอบที่แบบมีความหวัง อย่างน้อย
เขาก็รับปากว่าจะตามให้แม่ให้ถึงที่สุด
คือแม่ก็มีความหวังว่า ลูกแม่คงไม่ตายฟรี
ไม่มีวันไหนเลยที่จะดี
ทุกคนต่างหันหลังให้กันหมด
คือแบบในบ้านไม่มีความสุขไม่เหมือนเดิม

เราเคยอยู่กันแบบเป็นครอบครัวที่อบอุ่น
แต่พอไม่มีเขาบ้านเราไม่เหมือนเดิม

เพราะน้องร้องขอชีวิตแล้ว
เอามือขอชีวิตแต่เขายิงทะลุมือน้องไปเลย

อืม
ฟังแล้วก็เศร้านะ

นางสวนีรัตนศักดิ์ไรศรี
นายสุวิเชียนกันทสาพ่อและแม่ของนายฉัตรบุตรนะคะ

คิดว่าตำรวจจริงจังในการตามตัวคนร้าย
แต่ว่าที่ผ่านมาเสียใจแล้วก็ตั้งคำถามมาตลอดว่าลูกชายทำอะไรผิด
ถึงขั้นต้องมาฆ่ากันขนาดนี้
ลูกชายก็อยู่บ้านทำงานเลี้ยงครอบครัว
มีลูกอายุแค่สามเดือน

ล่าสุดครอบครัวต้องย้ายที่อยู่ออกจากบ้านเดิม
เพราะมองไปทางไหนก็เจอแต่ลูกชายคิดถึงแต่ลูกชายค่ะ

คือน้องดีมเนี่ยเขาเหมือนว่าเป็นกำลังสำคัญเลย
พอทำงานเงินออกเขาก็จะเรียกป๊าม้าม

เขาเป็นเด็กที่ในสายตาผมนะ
และอีกอย่างหนึ่งเขามีครอบครัวแล้ว
ลูกเขาเพิ่งตอนเขาเสียลูกสามเดือนนะครับ
ได้อุ้มลูกไม่ถึงห้าครั้งแล้วก็โดนคนเลวมาทำอย่างนี้

น้องก็ไปทำอะไรให้ถึงต้องฆ่าเขาขนาดนี้
แม่ไม่ได้ดูหรอกกล้องวงจรปิดอะเพราะมันทำใจไม่ได้
แต่ที่รู้รู้ลูกแม่คาอยู่บนรถนะ
จากที่เขาเล่ากันเขายังจะยิงน้องอีก
แค่นั้นคงตายแล้วมั้ง ไม่ต้องมายิงซ้ำหรอก
ที่เราย้ายจากบ้านหลังเก่าเพราะว่าเราเห็นภาพที่ลูกเรา
ใส่เสื้อผ้าเดินอยู่ในบ้านแต่งชุดไปทำงาน
เราเห็นอย่างนี้ทุกวัน เรานั่งดูทีวีเราเลี้ยงหลาน
ลูกเรานอนอยู่ข้างหลัง แต่นับจากวันนั้น
มันไม่มีลูกแล้ว ไม่มีอะไรจะแทนได้
หัวอกคนเป็นพ่อเป็นแม่นะคะแต่ว่าเหตุการณ์นี้
กล้องวงจรปิดเนี่ยเห็นรถจักรยานยนต์คนร้ายที่ใช้ก่อเหตุ
เห็นรูปภัณฑ์สันธารของคนร้ายค่อนข้างชัดเจน
สองครอบครัวที่ต้องพบกับความโศกเศร้า

ผมเชื่อว่าถ้าตำรวจจะแบบไปไล่เอาจริงเนี่ย
จับได้จะได้รู้ว่าเออทำไมถึงทำกันโหดขนาดนี้